แต่ว่าคุณผู้ชมอยากจะเก็บตกนิดนึงเพราะว่ามันเพิ่งผ่านพ้นวันออกสลากินแบ่งรัฐบาลไป
เราบอกว่าคุณผู้ชมหลายคนก็เป็นคนที่โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่ง สอง สามก็ว่ากันไปใช่ไหมคะ
มันเล่าไม่หมดไงวันนี้อยากจะไปให้เห็นโฉมหน้าคนดวงดีอีกคนนึง
เรียกได้ว่าแม้จะไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งแต่ก็ถูกรางวัลที่สี่แบบว่ามูลค่าเนี่ยเฉียดล้านเหมือนกันนะคุณผู้ชม

นี่เลยชมหน้าคนดวงเฮงค่ะชื่อคุณวีรวรรณสาลีอายุสามสิบแปดปีนะคะยืนเคียงคู่กับคุณแม่
คือคุณแม่หนูปลิวคำปทาอายุหกสิบปีค่ะ
เขาบอกว่าถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่สี่เมื่องวดที่ผ่านมาเขาซื้อเท่าไหร่รู้ไหมคุณ
ถูกต้องถูกต้องเลยนั่งนับนับดูแล้วเนี่ยนะคะเป็นเงินนี่โอ้โหเฉียดล้านนะคุณ
แล้วทำถูกต้องตามกฎมนเทียนบานหมดทุกอย่างก็คือการเขียนชื่อ ลงไปพร้อมกับหมายเลขโทรศัพท์ด้วย
อันไหนทำไมถึงอยู่ที่นี่ยังไง
จะบอกว่าที่ถูกรางวัลขนาดนี้เพราะว่าเขามีของดีนะคะคุณ
คือได้ไปขอเรียกว่าขอพรจากพระเงินพระทองพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่วัดสว่างอารมณ์
ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมยังไงล่ะ
ไง วัดนี้วัดดัง
ทุกคนทุกงวดไปกันหมดเลยเนี่ยนะแต่ว่าคนจะโชคดีก็แล้วแต่คนที่เขาทำบุญสั่งสมกันมานะคะ
พี่เขาก็เลยไปขอพรแล้วพอสมดังปรารถนาก็เลยนำไข่ไก่สองหมื่นฟองเนี่ยมาถวายแก้บน
แล้วพี่เขาเล่าให้ฟังนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยได้เดินทางมาที่วัดแห่งนี้ในช่วงของงานไหว้ครู
ก็มาร่วมพิธีด้วยพอเสร็จพิธีอะไรเรียบร้อยแล้ว
กำลังจะกลับก็เหลือไปเห็นธนบัตรที่ติดอยู่ชั้นยอดสุดของบายสีพญานาค
นี่คนเขาก็จับตามองไงโคศกก็เลยไปหยิบขึ้นมาแล้วก็อ่านให้ฟัง
บอกว่าธนบัตรที่ติดบายสีเนี่ยเป็นเลขห้าห้าเจ็ด
คุณวีรวรรณบอกเออฟังแล้วชอบถูกสเปคถูกชะตา ก็เลยเดินออกมาหาเลขห้าห้าเจ็ดนะคะก็ซื้อมาทั้งหมดสิบใบ เลยเลขนี้
เสร็จแล้วก็เอาไปแนบไว้ที่ตักพระเงินพระทองแล้วก็อธิษฐาน
คือทุกอย่างมันต้องมีที่มาที่ไปมีเหตุมีผลนะคะ
ก็อธิษฐานขอพรว่าขอให้ถูกรางวัลหน่อยนะถ้าถูกแล้วก็จะมาแก้บน
ทีนี้มันไม่จบแค่นี้เพราะพี่เขาซื้อไปแค่สิบใบเองใช่ไหม ค่ะใช่
พอพี่เขาเดินทางกลับไปบ้านที่สมุทรสาครก็ไปเจอเลขชุดนี้ที่แผงลอตเตอรี่แถวบ้านอีก
คือยังไม่หนำใจซื้อเพิ่มอีก๑๐ใบไปอีก๑๐เลยก็กลายเป็น๒๐
ถูกต้องคือแปลกใจไงว่าอุตส่าห์ว่าซื้อมาแล้วแต่ยังมาเจอเลขนี้อีก
แสดงว่ามันต้องตามันต้องโดนแน่ก็อยากซื้ออีก
ว่ารางวัลที่สี่มันต้องถูกหมดทุกตัวถูกไหม?
ก็เลยเนี่ยมาแก้บนตามคำสัญญิงสัญญาเอาไว้แต่ต้องบอกนะคะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เป็นเรื่องของโชคเป็นเรื่องของลาบเป็นเรื่องของบุญวาสนาที่แต่ละคนก็มีไม่เท่ากัน

เอาไปบูชาศักระกันต่อนะคะ

ก่อนหน้านี้เคยถูกรางวัลที่ห้าสิบ

ไม่ธรรมดานะคุณพี่

เราเราไปขอที่วัดสว่างอารมณ์บ้างได้ไหม